คุณผู้ชมครับใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
รวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงต้องฟังทางนี้
เขาประกาศว่าน้ำในเขื่อนเพชรล้นแล้วนะครับ

พร้อมรับมือกับน้ำท่วม สามถึงห้า วันหลังจากนี้ไปครับ
นี่คือสถานการณ์ของน้ำในเขื่อนเพชร

ต้องเปิดประตูระบายน้ำสูงสุดเลย
เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนป้องกันไม่ให้เขื่อนแตก

ทำให้มีปริมาณน้ำจากลำห้วยต่างไหลไปเติมในเขื่อน
วันละกว่าสามร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
หวั่นว่าจะล้นเขื่อนนะต้องปล่อยแล้วครับ
ทางชนรับประทานต้องเร่งเปิดประตูระบายน้ำ

ล่าสุดเนี่ยปล่อยน้ำลงคลองสี่สายไปแล้ว
บางส่วนระบายลงสู่แม่น้ำเพชรชบุรีครับ

เขื่อนเพชรเตรียมพร้อมรับมือกับมวลน้ำมหาศาล

พร้อมยกข้าวของไว้ที่สูงเอาไว้ก่อนครับ
เนื่องจากชนรับประทานคาดว่าในวันนี้เนี่ย
น้ำจากเขื่อนเพชรจะเริ่มปิ่มตลิ่ง

อยู่ตามคลองทั้งสี่สายที่บอกไป

แล้วจะลดระดับลงเรื่อย
ชาวบ้านตำบลท่าไม้รวก สิบเก้า หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมไปแล้วสูงสัก หนึ่ง เมตรถึง

ริมถนนเอาเตรียมพร้อมให้ดีครับ

ถึงสิบสองถึงสิบหกตุลาคมนี้
น้ำป่าจะไหลหลากอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของความช่วยเหลือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรบอกว่าได้มีการตั้งวอรูมแล้วนะคะ
สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็โคราชค่ะ